ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเกิดขึ้นที่พัทยานะคะ
หนุ่มวัยยี่สิบแปดปีตกงานไปพักอยู่อพาร์ทเมนต์
ก็ต้องจ่ายค่าเช่าถูกไหมปรากฏว่าไม่มีเงินไปจ่ายค่าเช่า
ค้างอยู่กว่าพันกว่าบาทยังจ่ายไม่ครบ
เจ้าของอพาร์ทเมนต์ทำไงไล่ออกจากห้องเลย
ไล่ออกจากห้องพักหนุ่มยี่สิบแปดปีกำลังจะขนของออกจากห้องพัก

ปรากฏว่าไปมีปากเสียงกับเจ้าของห้อง
ทีนี้เจ้าของอพาร์ทเมนต์ทำไงคะ
ใช้ไม้หน้าสามตีจนกระทั่งขาหักสอง
ท่อนชาวเน็ตถามมันเกินไปไหมเกินไปเปล่า

ผมเลยพี่ ไหนคนไหนที่ท้ากูมึงใช่ไหมฮะเมื่อกี้มึงท้ากูต่อยเหรอมึงพูดใหม่เอา

กูเหรอ ผมไม่เห็นพี่ด่าผู้หญิง ฮะ ผมก็เป็นใจ คุณจะอัดไปเพื่ออะไร
คุณเป็นคนหาเรื่อง คุณจะอัดไปเพื่ออะไรฮะผมมีสิทธิ์

หลังจากที่เป็นคลิปแล้วก็ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์

คิดเห็นเยอะมากนานาจิตตังนะคุณสุภาษารานะ
บางคนก็เห็นด้วยกับคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย

เงินหนึ่งพันบาทถามว่าคลิปนี้ใครเอามาแชร์ล่ะ
ญาติของผู้ชายที่ถูกทำร้ายร่างกายในคลิปนั่นแหละค่ะ
เอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็บรรยายถึงความเจ็บปวดผ่านตัวหนังสือ
เขียนข้อความเล่าบอกว่าชายในคลิปไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง
ขอไว้ว่าตอนเย็นจะรีบหาเงินมาจ่ายให้ครบ

แต่ทางเจ้าของอพาร์ทเมนต์บอกว่าให้รีบขนย้ายออกไปซะ
ไม่งั้นจะยิงให้หมดเลยไม่งั้นจะยิงให้หมดเลย
ในคลิปจึงไปหารถมาขนของย้ายของออกไป
พอขนของขึ้นรถเสร็จปุ๊บประมาณว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วฝั่งเจ้าของอพาร์ทเมนต์ก็เข้ามาต่อย
เอาไม้หน้าสามมาฟาดที่ขา
ก็เลยทำให้ขาเห็นบอกว่าขาหักเลยนะคะ
เอาไม้มาฟาดที่หัวและเอาไม้ไปฟาดที่หลัง
ดีนะที่ผู้ชายในคลิปใส่หมวกกันน็อก
เข้าใจว่าญาติเนี่ยญาติของเธอผิด

แต่ก็ไม่เห็นต้องทำร้ายร่างกายกันถึงแบบนี้เลย
ทีนี้หลังจากที่เกิดคลิปนี้แล้ว
ทีมข่าวค่ะติดต่อไปที่ผู้ชายคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ชื่อจริงก็คือคุณเทพิทักษ์เกษมศุกร์อายุยี่สิบแปดปี
ให้ข้อมูลกับเรานี่โอ้โหคุณคุณดูสิ

ให้ข้อมูลบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ก็ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้าเหมือนคนอื่นนั่นแหละ

ก็เลยเอาล่ะทำไงดีอะ
หาเงินมาจ่ายค่าห้องไม่ครบ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะถูกทำร้ายร่างกายถึงขนาดนี้นะ
ขาซ้ายหักสองท่อนแบบนี้ค่ะ
ฟกช้ำดำเขียวไปทั่วร่างกาย
หลังเกิดเหตุก็เลยตัดสินใจ
ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองพัทยา
ตำรวจนัดหมายให้ไปพบอีกครั้งในวันนี้

เห็นบอกว่าเป็นผู้กว้างขวางในพัทยา

ให้สังคมกดดันอีกทางหนึ่ง

ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องเห็นใจกันเปิดใจ
รับคนอื่นที่ได้โดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะ